ส่วนเรื่องของการเรียนตอนนี้นะคะทุกชั้นแหละค่ะต้องเรียนออนไลน์
ไม่ว่าจะเป็นเด็กปฐมเด็กมัธยมไปจนถึงมหาวิทยาลัยนะคะ
ทีนี้ช่วงนี้ค่ะเขามีการแชร์คลิปหนึ่งในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นการเรียนกับอาจารย์มหาวิทยาลัยท่านหนึ่งค่ะ
แต่นักเรียนที่เข้ามาเรียนอาจจะจำนวนน้อย
ทำให้อาจารย์เกิดอาการแซะกัดนักเรียนในช่วงของการเรียนการสอนนะคะ
นักเรียนก็เลยถ่ายคลิปนี้เอามาลงโซเชียลคุณผู้ชมดูคลิปพร้อมกันค่ะ
ไปหลับต่อหรือไปได้กับแฟนต่อหรือไงฮะ อาจารย์ทำไมยูสันหลังยาวอย่างนี้ไม่มีภาษาไทยเลยยกเว้นคำว่าความหมายของพฤติกรรมองค์กร
ตายแล้ววะแล้วผมจะเรียนกันรู้เรื่องไหมก็ไม่ต้องรู้ลาออกไปฮะ
พยพไปอยู่ประเทศอื่นก็ได้เด้อไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่
ไม่รู้ว่าทั้งห้องเรียนมีนักเรียนอยู่เท่าไหร่
จริงแล้วนะคะที่คุณครูบอกว่ามีหกอาจจะเป็นช่วงเวลาใด

คลิป นี้ เขาแชร์ ในโลกโซ เชียลมีเดีย นะคะอพยพไป อยู่ประเทศอื่นก็ได้เด้อ ไม่จำนี้
แล้วเขาก็บอกว่าใครจะไปทนได้นั่งเรียนแบบนี้ไปด้วย
อาจารย์กระแนะกระแหน่ผู้จาส่อเสียดตลอดเวลา
โดยเฉพาะประโยคที่คุณผู้ชมจะ ได้ยิน จากคลิปประโยคที่บอ กว่า อาจารย์ ทำไมyou สันหลังยาวอย่างนี้ ไม่มีภาษาไท
ไปได้กับแฟนต่อหรืออย่างไรทำไมไม่กลับมาเรียน
คำถามนี้นะคะชาวเน็ตเขาบอกว่าเอ๊ะ
หรือมันไม่ควรจะออกมาจากปากพ่อพิมพ์ของชาตินะ
ที่จะต้องมีความอดทนอดกลั้นในการสั่งสอนลูกศิษย์
ตั้งคำถามกันไปนะคะในโลกโซเชียล
คลิปนี้คือนักศึกษาเขาเอามาโพสต์ไว้แล้วก็ระบุ ข้อความ ว่า อาจารย์มุมแบบนี้มีคนอ
เรียนออนไลน์กับอาจารย์ท่านหนึ่งแซะเก่งมาก

อาจารย์ท่านนี้มาแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
อาจารย์ที่นักศึกษาระบุถึงเป็นอาจารย์ระดับดร.

อยู่ที่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ

คอมเมนต์หาจัญญาบันวิชาชีพครูค่ะ
ชาวเน็ตเขาถามกันแบบนี้นะคุณครูจับสลากได้มาเป็นครูเหรอ
บางคนถามว่าส่งเครื่องดื่มชูกำลังชิงโชคแล้วได้เป็นอาจารย์หรืออย่างไรอาจารย์
อันนี้เป็นคอมเมนต์นะฉันอ่านตามคอมเมนต์นะคะ
มีคนหนึ่งเข้า มาให้ ข้อมูลนะคะเพิ่มเติมบอกว่า อาจารย์ท่านนี้เป็น แบบนี้มานาน แล้ว นะคะ ความหมายของพฤติกรรมขององค์กรตายละหวาน แล้วผมจะเรียนกันรู้เรื่อง ไหม ก็ไม่ต้อง
ก็จะเห็นได้จากคลิปวิดีโอ หลายคนก็แนะนำแหละค่ะบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็ลองนำเสนอกลับไปทางมหาวิทยาลัย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนผู้สอน หรือการ ประเมินอาจารย์ผู้ สอน อาจารย์ทำไมยูสันหลังยาวอย่
รวม ถึงการ สะท้อน ปัญหาให้ผู้ บริหารไดไม่มีภาษาไทย เลยยกเว้นคำว่า
รับ ทราบ เมื่อกี้ในคอมเมนต์ก็บอกว่านี่แหละมั้งเป็นเหตุผลที่ทำให้เหลือแค่หกคน

เขาจะมารอกันตั้งแต่เปิดห้องเลยนะคะ
อาจารย์ลองแต่งตัวตลกดูแล้วก็เปลี่ยนวิธีการพูดดู

ใช่ลองปรับเปลี่ยนดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของเรียนออนไลน์อาจจะต้องเรียนต่อไปอีกนานเท่าไหร่
เรายังไม่รู้ เดี๋ยวต้องรู้จะรู้หรือไม่ ใช่ครับ